ร้อยเอ็ดนะครับผู้ชายคนนี้อายุสามสิบสามปีทะเลาะกับแฟน
ผู้หญิงก็เลยหนีนะหนีไปอยู่บ้านญาตินะครับ
แล้วปิดมือถือเลย นะครับผู้ชายตามไปตามไปไปเห็นอ้าว ค่ะ
รถจอดอยู่บ้านญาตินะฮะเข้าไปตามคราวนี้ทะเลาะกันดิ
ทะเลาะกันปั๊บคราวนี้นะฮะผู้ชายนะครับกลับไปเอามีดมา
กลับไปเอามีดมาคราวนี้มีมีดแล้วใจใหญ่แล้วจะวิ่งเข้าไปตามแฟนแล้วมั้ง
พวกยิงสวนซะ เสียชีวิตเลยครับคุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นตอนตีสามครึ่งครับ
ของวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตำรวจสภสุวรรณภูมิครับ
รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสุวรรณภูมิ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตรวจสอบทราบว่าผู้เสียชีวิตคือ
เป็นชาวบ้านตาแหลวนะครับตำบลนาใหญ่อำเภอสุวรรณภูมิ
สภาพศพมีแผลถูกยิงเข้าที่หน้าอกนะครับ
เป็นปืนลูกซองฮะชนิดลูกปลายซะด้วยนะครับ
กระสุนฝังหลายแห่งนะครับพอยิงแล้วมันแตกออกลูกปลายเนี่ยนะฮะ
ผู้ก่อเหตุคือนายสาคอนอาริยะหรือว่าหนุ่ยอายุสามสิบสามปี
เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันกับผู้ตายนี่แหละ
หลังเกิดเหตุครับตำรวจติดตามจับกลุ่มในหนุ่ยได้ที่บ้านพัก
แล้วก็ยึดนะฮะปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์เอาไว้ได้
ตำรวจสพสุวรรณภูมิควบคุมตัวในหนุ่ยนะครับ
ไปสอบปากคำที่โรงพักเขาก็ยอมรับสารภาพบอกว่าเขายิงจริง
ใช้ปืนแก๊ปเนี่ยนะฮะยิงในแมนเนี่ยจนเสียชีวิตแหละ
เจ้าหน้าที่ตรวจพบสารเสพติดในปัสสาวะของนายหนุ่ยด้วยนะครับ
ยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุไปเสพยาบ้ามา
จากนั้นก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุที่บ้านหลังดังกล่าว
จากการสอบสวนทราบว่านางสาวอาริสาพัทโทหรือว่าอันอายุ ยี่สิบหก ปีเนี่ย
ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับในหนุ่ยเนี่ยนะครับไปคบหากับนายแมนผู้ตายมาสักปีกว่าแล้ว
แล้วก็ทะเลาะกับนายแมนทะเลาะกันบ่อยแหละ
จนต้องมาขออาศัยอยู่ที่บ้านของนายหนุ่ยนะครับคนที่ก่อเหตุเนี่ย
เพราะว่าบ้านอยู่ห่างกันไม่เยอะ
กระทั่งคืนวันเกิดเหตุคุณผู้ชมอันเนี่ยอันผู้หญิงอะนะ
อันเนี่ยทะเลาะกับแฟนก็เลยปิดมือถือ

แล้วก็นอนอยู่ในห้องเล็กข้างบ้านนี่แหละ
ส่วนหนุ่ยกางมุ้งอยู่ใต้ถุนบ้าน

ตกดึกครับแมนมานี่ฮะคุณผู้ชมเราทำภาพจำลองให้ดูด้วย
ตกดึกแมนมาขี่มอเตอร์ไซค์มาตะโกนเรียกอันอันนะ
นี่แหละครับจนพ่อแม่กับหลานตกใจตื่น
หนุ่ยผู้ก่อเหตุก็ออกไปบอกเฮ้ยกลับไปก่อน
กลับบ้านไปเถอะนะแต่ผู้ตายไม่พอใจ
พอได้กุญแจรถนายแมนก็พยายามบุกเข้าไปในห้อง
ที่รู้ว่าอันนอนอยู่ที่นั่นนะครับ
หนุ่ยเข้าขวางครับจะมีปากเสียงกัน

ที่ในหนุ่ยเนี่ยนะฮะ ตะโกนห้ามบอกอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
แต่ผู้ตายไม่ยอมฟังนะครับพอระยะห้าเมตรจะถึงประตู
ห้องน้องอันแล้วหนุ่ยกลัวว่านายแมนจะเข้าไปทำร้ายอัน
ใช้ปืนแก๊ปยิงสวนไปนัดเดียวเปรี้ยงนะฮะนายแมนโดนยิงครับ
โดนยิงตอนนั้นยังวิ่งไหวอยู่ก็วิ่งหนีออกจากบ้านไป
แล้วก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์นะครับที่มีเพื่อนเนี่ย
รออยู่หลบหนีไปสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับ
แม่กันบ่ มันก็ด่ามันก็ด่าผมหลายแนวอยู่ผมก็ผมก็ผมบ่เที่ยงดีปานใดดอก ครับ สุดท้ายยังคือทนบ่ได้บ่ได้คือต้องได้ใช้ปืนสุดท้ายอีหลี
แล้วอันว่ายังไงอะนะผู้หญิงว่ายังไง
ค่ะผู้หญิงบอกว่าตอนเกิดเหตุนอนอยู่ในห้อง
ไม่เห็นเหตุการณ์อะไรเลยนะ
แต่เธอกับแฟนเนี่ยนะครับคบกันมากว่าปีกว่าแล้ว

ทุกครั้งเวลาทะเลาะกันเธอก็จะมาอยู่บ้านนี้แหละนะฮะ
ซึ่งผู้ตายก็รู้แล้วก็ไม่ค่อยจะกล้าตามมาเท่าไหร่
เพราะเมื่อก่อนนี้เกรงใจฮะ

แล้วก็เห็นแมนวิ่งมาหาแล้วก็เห็นว่าแมนโดนยิง
แล้วก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งแมน
มาเพราะว่าเขามาคนเดียวไม่ได้แล้วผมเอามาไม่ได้

เวลาทะเลาะกันกับแฟนเป็นอย่างนี้อยู่หลายครั้ง

เวลาเมาเนี่ยนายแมนชอบทุบตีแฟนสาว อืม
ไปหาผัวผัวกระดาผัวกระตีอืมผู้ผัวเหมือนเหมือนคนนั่นติดเหล่าติดยาเนาะอืมไปหาผัวผัวกระดาไป
ทั่วทีบทั่วแดนถ้าพอเฒ่าแม่เฒ่าอยู่บ้านมันก็ด่า มันบ่ไว้
หนาเลยมันด่าไปทั่วที่ทั่วแดน นั่นน่ะไปนอนน้ำแม่กับไปนอนบ่ได้มันก็ไปกวน อืมไปนอนอยู่ใส
ก็ไปนอนเมื่อไรวันที่นี่มันเกรงใจบักลูกชายผู้เดียวเพราะว่าผู้ชายมันหุ่นใหญ่นะ

คุณแม่ของอันบอกว่าลูกสาวกับแม่เนี่ย

เมื่อไม่นานนี้เองก็เห็นรักกันดี

ลูกแม่กับแมนมีทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า

เขาไม่ค่อยได้มาบ้านโดนๆเขากับจังมาหากันจังสี่แม่เขาบอกว่าเขาไป ปกติอยู่บ้านตะแล้วจ้ะแม่น มีผิดกันตอนนี้มาบ้านแล้วเถอะ กลับไปมาไปมาแม่เขาบ่ได้มาอยู่นี่ดิแต่ว่าเขาเที่ยวโดนๆเขาเที่ยวมาเขาบ่ได้มาอยู่ตลอด ว่าแม่ก็บ่ฮู้ว่าลูกเต้าเป็นยังไงกันเนาะเพราะว่าพ่อกับแม่ก็อยู่เฮียน วันนี้พ่อก็ไปรับศพ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านพักนะคะ คุณพ่อสุพรรณค่ะ พ่อยอมรับแบบลูกผู้ชายเลยนะว่าพ่อรู้ว่าลูกพ่อติดยา มีพฤติกรรมเสพยาเสพติด ก็เพิ่งจะถูกจับและได้รับการประกันตัวมาเองก่อนเกิดเหตุขอเงินจากครับอืม ครับ

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสองร้อยนี้เอาไปซื้อยาหรือเอาไปทำอะไร
แล้วคืนเกิดเหตุก็ขี่รถตามหาแฟนสาว

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทะเลาะอะไรกันมา
มันหักเมียแห้งหักเมียหลายอยู่ดอกแมนอยู่อาจจะเขาอันนี้แหละว่าผมก็คือว่ามันต้องหึงเมียมันก็สันมานํไปดอกเสพกับว่าเขาเท่าไหร่ครับช่วงนี้แกเพราะว่าแกก็ถือจับมาแน่ แกประกันตัวออกมาจับหาเม็ดแกก็เลยว่านี่นะ ซึ่งคดีที่แมนเพิ่งจะโดนจับ
เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะเพิ่งจะยี่สิบหกมกราคมที่ผ่านมานี่เองยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะ

แล้วก็ถือมีดไปกระโดดขวางหน้ารถกระบะ

ฟันรอบรถเขานี่คลิปนี้เลยค่ะแล้วกระโดดเหยียบฝากระโปรง
เอาเท้าถีบกระจกหน้ารถเขาจนแตกเอาลอง นี่แมน นี่แมนใช่ไหมเนี่ย
แมนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม
แมนก็ถูกตำรวจตามไปจับถึงบ้านเจยะบ้าห้าเม็ดครับยี่สิบหกมักราคมนะคะ